มีข่าวดีสำหรับคนรักสุขภาพนะครับ
กรมการข้าวสามารถพัฒนาสายพันธุ์ข้าวขึ้นมาห้าสายพันธุ์
ชะลอการขยายของเซลล์มะเร็ง
แล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย
คาดว่าจะเริ่มให้ชาวนาเศรษฐกรไปปลูกได้
รับรองพันธุ์ข้าวล่าสุดมีมติรับรองข้าวพันธุ์ใหม่ห้าสายพันธุ์
สำหรับผู้รักสุขภาพนะฮะข้าวเนี่ยมันมีคุณ
สมบัติพิเศษ ทั้งการป้องกันการเกิดอนุมูลอิสระ การขยายตัวของเซลล์มะเร็งไปจนถึงการป้องกันการกระจายของเชื้อแบคทีเรียของการติดเชื้อ
บางพันเนี่ยยังสามารถแปรรูปเป็นซีเรียลได้หรือทำเป็นข้าวพองอบกรอบได้ นะฮะ ค่ะ
ใกล้เคียงกับข้าวที่นำเข้าจากออสเตรเลียซึ่งถ้าเกิดนำมาใช้ทดแทนก็ลดการนำเข้าปีปีนึงเนี่ย
หลายล้านบาทนะครับนะฮะอย่างเช่นข้าวเจ้าพันกขแปดหนึ่ง
ลักษณะเด่นคือเป็นข้าวเจ้าที่ไม่ไวต่อต่อแสงอายุเก็บเกี่ยวเนี่ย
หนึ่งร้อยหกวันถึงหนึ่งร้อยเก้าวันผลผลิตเฉลี่ยในฤดูนาปรังเนี่ย
เก้าร้อยสิบเจ็ด กิโลกรัมต่อไร่แล้วก็นาปีหกร้อยแปดสิบหกกิโลกรัมต่อไร่
มีคุณสมบัติเหมาะกับการแปรรูปเป็นซีเรียลเป็นข้าวพองอบกรอบนะครับ
แล้วก็ลดการนำเข้าได้มากมายนะครับนะฮะไปดูอีกหนึ่งชนิด
เป็นข้าวเจ้าพันกขอแปดสิบสามหรือว่าข้าวหอมนินหนองคายหก
เป็นข้าวเจ้าดำเพื่อสุขภาพที่มีความหอมมีเยื่อหุ้มเมล็ดข้าวกล้องที่เป็นสีม่วงดำไม่ไวต่อแสงเหมือนกัน
ปลูกได้ทั้งฤดูนาปีแล้วก็นาปรังเก็บเกี่ยวเนี่ยประมาณสักหนึ่งร้อยสามสิบวันก็เก็บเกี่ยวได้
ผลผลิตเฉลี่ย ห้าร้อยสี่สิบสอง กิโลกรัมต่อไร่ มีสารต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามินอี อันนี้ผิวขาวด้วย ใช่
มีประโยชน์ต่อผู้ที่รักษาสุขภาพอีกมากมายนะครับ
อีกหนึ่งพันคือข้าวเจ้าพันขสหกสองครับเป็นข้าวเจ้าพันธุ์พื้นเมืองไวต่อช่วงช่วงแสงนะ
เป็นพันธุ์ข้าวที่ให้ผลผลิตเฉลี่ย ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด กิโลกรัมต่อไร่ ให้ผลผลิตสูงในสภาพนาที่มี ความสูงสัก หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย เมตร
จากระดับน้ำทะเลปานกลางหมายความว่าปลูกในที่สูงได้
แล้วก็พันธุ์นี้ต้านทานกับโรคใบไหม้ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็คือปลูกทางภาคเหนือได้ ค่ะ
อีกหนึ่งพันคือข้าวเจ้าพันเม็ดฝ้ายหกสองพันนี้เนี่ยมีคุณสมบัติในการป้องกันการกระจายของเชื้อแบคทีเรีย
การติดเชื้อโดยเฉพาะการเป็นสารที่สามารถป้องกันอนุมูลอิสระแล้วก็ขยายตัวของเซลล์มะเร็งได้อันนี้สำคัญมาก
แล้วก็มีสารกลุ่มวิตามินบีนะฮะเป็นวิตามินที่ละลายน้ำได้
เป็นข้าวเจ้าพื้นเมืองที่ไวต่อช่วงแสงแล้วก็มีเยื่อหุ้มเมล็ดสีม่วงดำเหมาะกับการปลูกทางภาคใต้
แล้วก็เป็นข้าวเจ้าพันหอมใบเตยหกสองนะฮะผลิตผลผลิตเนี่ยเฉลี่ยห้าร้อยเจ็ดสิบแปดกิโลกรัมต่อไร่นะครับจำนวนเมล็ดที่ดีเนี่ย นะฮะต่อรวงเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเมล็ดเหมาะสำหรับการปลูกในนาที่มีน้ำฝนในเขตภาคเหนือตอนล่างแล้วก็ภาคกลางนะครับ
ข้าวทั้งห้าสายพันธุ์นี้อยู่ระหว่างการพัฒนาแล้วคาดว่าจะเริ่มที่จะให้ผลผลิตออกสู่ตลาดได้สักประมาณปีหน้าแต่ถ้ามีเกษตรกรสนใจนะฮะก็สามารถที่จะติดต่อขอรับเมล็ดพันธุ์ข้าวไปทดลองปลูกได้สี่สายพันธุ์ก่อนยกเว้นพันธุ์ข้าวกขแปดหนึ่งนะครับที่เขาจะเอาไว้ก่อนที่เหลือสี่สายพันธุ์ก็สามารถที่
จะไปปลูกได้เลยนะไปขอได้ติดต่อไปยังกรมการข้าวหรือว่าศูนย์วิจัยพันธุ์ข้าวในพื้นที่ได้นะครับตามที่ปรากฏบนหน้าจอ อันนี้สำคัญมากเลยนะคะ จริงๆต้องบอกว่าถ้าพูดถึงเรื่องข้าวประเทศไทยเนี่ย ก็เป็นอันดับต้นๆอันดับท็อปของโลกเลย จริงๆนะ แล้วก็เป็นสินค้าสำคัญที่จะทำเงินให้กับประเทศไทยได้ด้วย คือระหว่างนี้หลายคนบอกว่าจะรอปลูกกัญชา รอ นโยบาย ผ่าน ปลูกข้าวรอไปก่อนคุณผู้ชมเชื่อเลยรับรองดีแน่นอนนะลอง หาวิธีกันดูนะประยุกต์ดูใช้โซเชียลโซเชียลยุค อืม เออ ถูกต้องใช่ครับโอ้ย ปลูก ข้าวก่อน ปลูกข้าวก่อน ครับ อืมสี่จี แบบนี้นะคะครับ